เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
โดยจะนำแผนการดูแลความเรียบร้อย
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้กล่าวถึงการดูแลความเรียบร้อย
และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่จะเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ณศาลาสหทัยสมาคม พระบรมมหาราชวังนะครับว่า
สถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
หลังจากที่ตำรวจนำอุปกรณ์คัดกรองบุคคล

ติดตั้งบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง

เช่นแยกท่าช้างถนนหน้าพระราน
หน้าวัดมหาธาตุถนนหน้าพระธาตุ
เวียนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดงถนนสนามชัย
ซึ่งตำรวจก็ได้ให้ความสำคัญกับการตรวจค้น
และคัดกรองบุคคลที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่
เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยสูงสุด
และได้แสดงความอาลัยและความจงรักภักดีอย่างสบายใจ
โดยไม่ต้องเกรงกลัวภัยต่างที่อาจจะเกิดขึ้น
ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมซึ่งสำนักพระราชวัง
จะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท
ว่าจะมีประชาชนเดินทางมาจำนวนมาก
ตำรวจจะนำแผนการดูแลความเรียบร้อย
ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งมีกิจกรรมขับร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี

ซึ่งมีประชาชนเข้ามาร่วมกว่า สองแสน คนมาปรับใช้
ในเรื่องการอำนวยการจราจรและการดูแลความปลอดภัย
โดยจะใช้กำลังตำรวจจากพื้นที่ต่างรวม สิบสอง กองร้อย

ซึ่งคาดว่าเพียงพอดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ทั้งหมด
จากนี้ก็ยังขอความร่วมมือจากประชาชน
หากนำเด็กและผู้สูงวัยมาด้วยให้เขียนเบอร์โทรศัพท์

เพื่อสะดวกต่อการติดตามหาตัว
เนื่องจากที่ผ่านมามีเด็กและผู้สูงวัยพลัดหลงกันหลายรายครับ